ม่าของสิทธิ์หลวงพ่อแดงกันหน่อยที่วัดเขาบันไดอิฐ

ลูกศิษย์บอกว่าเป็นเดือดเป็นแค้นไม่พอใจค่ะ

วอเดอมอร์เนี่ยตัวร้ายของภาพยนตร์เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์
ใครที่เป็นเอฟซีเรื่องนี้น่าจะรู้จักกันดี

คุณผู้ชมเขานำภาพเหรียญหลวงพ่อแดง
ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดเขาบันไดอิตจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
เป็นพระเกจิชื่อดังที่ชาวบ้านเคารพและก็ศรัทธาของชาวเพชรบุรี
นำมาวางเปรียบเทียบกับภาพหลอดเวอร์เดอร์มอร์
ตัวร้ายในภาพยนตร์เรื่องแฮรี่พอตเตอร์คุณผู้ชมเนี่ยภาพนี้นะฮะ

พระครูวันเดอร์มรณายานสัมปัญชโน
เครดิตรูปซ้ายร้านไรมอน
คือโพสต์แบบเป็นการล้อเลียนคุณผู้ชม
คือก็กลายเป็นเรื่องดราม่าใหญ่โตขึ้นมาเลย

โดยนายสวโรธสุธาภาราเดชค่ะลูกศิษย์หลวงพ่อแดงคนหนึ่ง
เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่กระทบจิตใจของลูกศิษย์เป็นอย่างมาก
ไม่รู้เหมือนกันว่าเจตนาของเจ้าของเพจคิดสนุก

แต่ก็ไม่ควรจะเอาเรื่องที่คนอื่นศรัทธามาเป็นเรื่องขำขัน
แล้วก็วอนว่าให้เพจนี้ช่วยลบรูปออกด้วย
เพื่อไม่ให้กระทบจิตใจของชาวบ้าน
เช่นเดียวกันกับนายธานินดังกล้องค่ะ

บอกว่ารับไม่ได้เลยกับการกระทำของเพจนี้

คือรูปด้านหน้าเนี่ยสีมันกลบเกลื่อนไปแล้ว
เพราะว่าเป็นเหรียญที่รุ่นเก่าหลายปีนะฮะ
เปรียบเทียบกับตัวแสดงในภาพยนตร์

ก็เลยนำมาประนามการกระทำที่กระทบจิตใจของชาวพุทธนั่นเองค่ะ
คือรูปเนี่ยเหรียญอาจจะตรงความนูนขององค์ท่านนะ
จมูกมันอาจจะแบบถูกไถถูกเลือนไปไง
ใช่ตามการเวลาคุณผู้ชมนะ
ขณะเดียวกันที่ทีมข่าวของเราก็มีการตรวจสอบ
ยังเพจดังกล่าวยังไม่ลบนะคุณผู้ชม
โพสต์รูปค้าเอาไว้แบบนั้นไม่ลบออกค่ะ
แล้วก็ไม่สนใจด้วยว่าจะกระทบต่อความรู้สึก
ผู้ที่เลื่อมใสสัทธาต่อหลวงพ่อแดงหรือเปล่า
แล้วก็มีการโพสต์คลิปต่อด้วยนะครับ
บอกว่ากลุ่มลูกศิษย์หลวงพ่อแดงที่เขียนด่าว่า
โทรมาตำหนิรวมทั้งข่มขู่ทำร้าย
บอกด้วยว่าเขาไม่รู้หรอกว่าศรัทธาของพวกคุณมันคือแบบไหน
แต่คิดว่ามันไกลคำสอนของพระพุทธเจ้า

ความเชื่อใครความเชื่อมัน
เราไม่ควรก้าวล่วงศรัทธาของใคร